กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของสพแม่ยาวที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

ยังคงออกล่าตัวผู้ต้องขังที่หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวนะฮะ
คือเมื่อคืนหลบหนีไปสามคนจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคน
ยังเหลืออีกสองคนที่ยังคงหลบหนีนะครับ
โดยผู้ต้องขังทั้งสามรายถูกกักขังในเรือนนอนชั่วคราวนะครับ
เพื่อกักตัวให้สังเกตอาการโควิด สิบเก้า ก่อนจะถูกส่งเข้าเรือนจำกลางของเชียงราย
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณสองทุ่มนะฮะ
ทั้งสามรายได้หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวดอยหาง
ที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ

หนึ่งคือนายคำปันใจแก้วอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ
ตำรวจสพแม่จันทร์จับกลุ่มได้พร้อมยาบ้า๑๕๐เมตร
แล้วก็รับตัวมาเข้าเรือนจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ส่วนนายนพรัชจอมเมืองกาศอายุ ยี่สิบแปด ปี

สพแม่จันทร์จับได้เพราะว่ามียาบ้า ยี่สิบเอ็ด เมตร
เรือนจำ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
และคนที่สามนะครับก็คือนายนพดลแซ่ลี
อายุยี่สิบสี่ปีคดียาเสพติดเหมือนกัน
อันนี้สพแม่ฟ้าหลวงจับกลุ่มได้
แล้วก็ส่งเข้าเรือนจำเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคม

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้ก็คือ

ก็ถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางเชียงราย
แจ้งสพแม่จันทร์ให้ช่วยติดตามตัว
แล้วก็สามารถจับกลุ่มนายนพดลได้แล้วหนึ่งคน

เหลือสองเนี่ยเช้านี้ยังต้องตามหากันอยู่เลยนะครับ
เมื่อเช้านี้เจ้าพนักงานเรือนจำกลางเชียงรายเนี่ย
ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้มนวยการเรือนจำกลางเชียงรายเนี่ย
ได้เข้าแจ้งความกับร้อยเวรสพแม่ยาวนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อความบอกว่า

คือที่เรือนจำชั่วคราวดอยหางเนี่ยนะครับ

ทีนี้เจ้าหน้าที่วิ่งไปดูที่เรือนนอน

ซึ่งตรงนั้นมีผู้ต้องขังรวมกันอยู่ ยี่สิบเจ็ด คน

พบว่าฝ้าเพดานของเรือนนอนถูกเจาะเป็นรู

เจ้าหน้าที่เรือนจำรีบประสานงานตำรวจ
ร่วมกันออกติดตามจนกระทั่งสามทุ่มครึ่ง
ก็สามารถจับกลุ่มนายนพดลแซ่ลีอายุ ยี่สิบสี่ ปี

โดยนายนพดลเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเห็นนายคำปันกับนายนพรัตน์เนี่ย วางแผนหลบหนีและตอนหนีเนี่ยเขาก็เลยหนีตาม ค่ะ
ออกไปด้วยเขาไม่ได้เป็นคนร่วมวางแผนแต่หนีตามออกไปด้วยนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม

ทีนี้ก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะฮะ

จริงเหมือนเป็นสถานที่ซึ่งเป็นแดนแรกรับ
และสถานที่ฝึกอาชีพทางการเกษตรของเรือนจำกลางเชียงรายเขา
โดยผู้ต้องขังที่มีอัตราโทษเบานะครับ
จะถูกส่งมากักตัวภายใน สิบสี่ วันนี้ก่อน

ควบคุมโรคป้องกันการประบาดของโควิด สิบเก้า
กลุ่มผู้ต้องขังสามคนนี้นะฮะที่เพิ่งถูกจับได้เมื่อวันที่สิบเอ็ดบ้างแหละสิบสี่สิงหาคมบ้างแหละ
ต้องมาอยู่ตรงนี้แม่ยังไม่ทันครบสิบสี่วันเลยหลบหนีไปซะแล้วนะครับตอนนี้ก็พยายามนะในการที่จะตามตัวสำหรับผู้ต้องขังที่หลบหนีนะครับ
แล้วก็พื้นที่เรือนจำชั่วคราวเนี่ยคุณมันไม่ได้มีกำแพงสูงเหมือนเรือนจำกลางทั่วไป
รั้วรอบขอบชิดก็พยายามดูแล
แต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่เหมือนโล่งแบบนี้
มันไม่เหมือนเรือนจำกลางเรือนจำใหญ่นะ
ก็เลยทำให้ผู้ต้องขังหลบหนีได้นะครับ